ส่วนอีกหนึ่งสาวสวยที่อยากจะให้ดูกันค่ะเพราะว่านับถอยหลังจริงก็อีกหนึ่งเดือนเท่านั้น
ไปดูความพร้อมของเธอกันหน่อยดีกว่าคือความคืบหน้าต่างเกี่ยวกับงานแต่งงานเนี่ยนะ
ก้อยบอกว่าก็เตรียมไปแล้วกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกอย่างเนี่ยออกมาได้ดั่งใจเลยค่ะ
ถูกใจทั้งพี่ตูนเองถูกใจทั้งก้อยด้วยนะคะ
แต่มันก็ยังมีรายละเอียดแบบเล็กน้อยที่ยังต้องมีการเช็คให้เรียบร้อยกันอีก
แต่ใดก็คือสาวก้อยเนี่ยก็เพิ่งจะมีปาร์ตี้สละโสดไปที่เกาะเสม็ดไง
เดี๋ยวอันนี้ปาร์ตี้สละโสดหรือว่าคณะทัวร์กระถิ่น
ไม่แน่ใจเหมือนรถทัวร์กระถิ่นเหมือนกันนะฮะ
แต่ว่าโอ้โหบรรยากาศสนุกสนานมากเพราะว่าเพื่อนกลุ่มใหญ่เนี่ยเขาจัดทำเป็นแบบบิ๊กเซอร์ไพรส์
พี่ก้อยเนี่ยกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่เลยจ้า
เรามากขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนแบบ

ที่จะต้องพูดอะไรซึ้งกัน
วันนั้นก็คือเหมือนแบบทุกคนก็เปิดใจเต็มที่

แต่ว่าด้วยความเป็นแบบเพื่อนผู้ชาย
เขาก็จะแบบผู้ชายผู้ชายอะไรอย่างนี้
ก็จะไม่ค่อยมีแบบฟิลแบบ
เหมือนโมเมนต์ซึ้งแบบสาวเท่าไหร่
เซอร์ไพรส์กันจนน้ำตาตกน้ำตาแตก
เลยว่าก่อนถึงวันแต่งงานวันจริงนะ

นะคะพี่ตูนก็สดใสไม่แพ้กันนะคะ